ก่อนหน้านั้นที่คุณแอนนาจะออกมาไลฟ์ที่คุณทัศนัยได้พูดไปเมื่อกี้นะ
แล้วก็ปล่อยให้ฟังเสียงว่าเธอได้เคลียร์ใจกับกระติกเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่ว่าถ้าย้อนไปก่อนหน้านิดหนึ่งอารมณ์ของคุณแอนนาเนี่ยแตกต่างจากการไลฟ์
เพราะคุณแอนนาทวงถามข้อเท็จจริงจากคุณกระติกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แอนนาทั้งฮิปโปแล้วก็เพื่อนในกลุ่มซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแตงโม
คือเมื่อวานเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนของสพเมืองนนทบุรีนะครับ
อีกหลายประเด็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยในวันเกิดเหตุแตงโมได้ลงงานไว้ว่า
มีไปลงเรือกินข้าวกับกระติกเท่านั้น
พวกเธอก็ไม่แปลกใจอะไรตอนนั้นนะ
เพราะว่าประโยคที่ว่าแค่ไปกินข้าวกับกติก
อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะมีกระติกไปด้วย
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและก็เป็นผู้จัดการด้วย
ก็เลยไม่ได้มีการสอบถามรายละเอียด
เอาจริงแล้วคุณคือเขารวมกลุ่มกันเหมือนกันนะ
คุณกติกคุณฮิปโปคุณแอนนาเลยนะฮะ
ในการที่จะจัดงานให้เพื่อน
หมายถึงว่าจัดตารางงานให้แตงโม
เพราะแตงโมเริ่มมีงานเข้ามาเยอะเลย
เพื่อนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วยกันนะ

ถ้ามีงานมาเข้าทางสายเธอก็จะจัดงานลงตารางให้นะครับ
แต่ทีนี้การลงตารางในวันเกิดเหตุ
ลงตารางไว้แค่กินข้าวกับกระติกนะฮะ
ส่วนเพื่อนที่อยู่บนเรือแอนนาบอกว่ายืนยันเลย
ไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยเห็นโมโพสต์รูปลงโซเชียล
ก็เลยไม่ทราบว่างานดังกล่าวเป็นงานอะไรกันแน่
นะครับ คราวนี้วันพฤหัสเนี่ยนะฮะเราเราไม่แน่ใจว่า
ระหว่างไปรับงานหรือว่าไป ทานข้าว ปกติ ทานข้าวกับ เพื่อน อืม
แต่เราในในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราจะรู้ว่า
หรือว่างานที่เป็นงานแบบนั้นแน่
น้องไม่รับเพราะว่าพูดตรงๆนะคะ
เราเคยถามโมรับไหมงานพวกนี้กินข้าวธรรมดาก็ได้เงินแล้วนะ
โมเคยพูดคำนึงว่าถ้ารับครั้งหนึ่งอะ

เพราะคนก็จะคิดว่าคนคนนี้คือดาราที่ตกอับ

ซึ่งนางก็บอกนางมีศักดิ์ศรีพอ
นางไม่รับนางไม่ทำงานแบบนี้
คราวนี้ประเด็นก็คือไม่รู้ว่า
ถ้าสมมุติว่าวันนั้นเป็นงานจ้างงานจริง
แล้วโมรู้ไหมว่าต้องไปทำงานแบบนั้น
คราวนี้อันนี้คือประเด็นที่เรากำลังสงสัย
อันนั้นคือประเด็นสงสัยละหนึ่งนะเรื่องของการรับงาน
มันน้อยลงไปเรื่อยนะฮะนะครับก็ทีนี้แอนนาบอกว่าไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำ
และทำไปทำไมทำไมต้องลบรูปพวกนั้น
ในเมื่อในไอจีเป็นพื้นที่ส่วนตัวของแตงโมจะต้องมีรหัสผ่าน
ซึ่งผู้จัดการจะมีรหัสเข้าแต่ทราบว่ามือถือเป็นของกลางไปแล้ว
ตำรวจยึดเอาไว้ตรวจสอบนะครับ

กระทั่งเมื่อวานก่อนแม่ของแตงโม
ได้บอกแอนนาแล้วบอกว่ารับโทรศัพท์จากตำรวจเนี่ย

ซึ่งตอนนี้ได้นำมาให้พนักงานสอบสวน
เก็บไว้เป็นหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่ง

ทีนี้เมื่อวานี้คุณแม่ของคุณแตงโม
ก็คือคุณแม่พนิดาได้เข้าติดต่อกับพนักงานสอบสวน
เพื่อขอเอกสารไปเอาทรัพย์สินที่มีค่าของแตงโม

ก็จะมีสร้อยจำนวนหลายเส้น
แล้วก็สิ่งของอื่นที่ยังได้คืนมาไม่ครบนะครับ
คุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกนะครับ

คุณแม่บอกมันค้างคาใจมากนะ โดยเฉพาะเรื่องการจ้างงานนะครับ
ก็ต้องสอบสวนให้รู้ว่าใครเป็นคนจ้าง

ไม่เชื่อว่าจะเป็นการไปกินข้าวกันตามปกติ
เพราะน้องโมแต่งตัวสวยมากเลย

ผู้จัดการไม่บอกแม่ว่าแตงโมตกน้ำ
กระทั่งมาเจอศพแล้วผู้จัดการก็ยังไม่ติดต่อมาเลย
แม่บอกว่า สองสาม วันแล้วเนี่ย ไม่คุยกันเลยนะฮะ

มีการไปนั่งปัสสาวะเป็นเหตุให้พลัดตกเรือนั้นนะครับ
ประเด็นนี้คุณแม่ไม่เชื่อ
บอกเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับแตงโมคงไม่ทำแบบนั้น
เพราะแตงโมเป็นดาราเป็นคนสวย

แล้วก็รองเท้าที่ใส่ไปรองเท้าส้นสูง
แต่แม่บอกว่าแม่ได้เห็นเรือแล้วนะ
ก็มันเหมือนไม่มีที่จะไปนั่งปัสสาวะหรอก
แล้วจะไปนั่งหรือแม้แต่จะไปยืนปัสสาวะได้ยังไง
ตรงเมื่อกี้สีแดงเมื่อกี้ที่คนบนเรือเขาให้การเหมือนกัน
บอกว่าแตงโมไปนั่งปัสสาวะตรงนี้

คิดว่าวันนั้นในเรืออาจจะมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
มีเรื่องทะเลาะกันหรือเปล่านะฮะ
คุณแม่คิดว่าเป็นเรื่องปัจจุบันในในเรือนั่นแหละ

เพราะว่ามันมีภาพที่น้องโมนั่งเศร้าอยู่ภาพหนึ่ง

แล้วก็คนอื่นก็คงไปอยู่อีกมุมหนึ่ง
เพราะเขาต้องการถ่ายรูปกัน ประมาณนี้
อาจจะมีคนไม่พอใจน้องโมนะคะ

รวมน้องโมด้วยเป็นสามผู้ชายสาม
ก็อาจจะมีผู้หญิงที่ไม่สวยในเรือก็มีคุณแม่ก็เห็น
คือคนสวยกับคนไม่สวยก็เข้าใจอะเนาะ

มันก็อาจไม่พอใจหรือมันอะไรก็

คุณแม่บอกว่ายังฝากไว้กับนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจซะก่อน

แล้วก็กำหนดทำพิธีศพตามหลักศาสนาคริสต์นะครับ
จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้นะครับ
ส่วนวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับจะทำการฝังศพนะครับ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้ได้มีการประชุมแบ่งงานกันแล้ว

เอกสารเรื่องดอกไม้เรื่องการจัดงาน
แล้วก็สรุปวันเวลาเรียบร้อยแล้ว สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนะครับ
มีนาคมจะย้ายน้องมาเผาที่คลองสี่ปฐุมธานีคุณนะฮะ
แล้วจะมีผู้จัดการของน้องแตงโมชื่ออะไรแม่บอกว่าจำไม่ได้
บอกว่าจะมาจัดงานให้น้องโมมาช่วยเหลือค่าใช้จ่าย
ในการทำพิธีทั้งหมดทางเราก็บอกว่าไม่เป็นไร
แต่เขาจะมาช่วยจะมาช่วยทำให้ดีที่สุดนะครับ
ส่วนเรื่องของบาดแผลที่ขาของน้องโมคุณแม่ก็เปิดเผยเหมือนกันนะ
คุณแม่เปิดเผยล่าสุดบอกว่าแม่ก็เห็นแล้วแต่ก็ไม่ทราบว่าโดนอะไร
ยังมีรอยเลือดอยู่เลยลักษณะเป็นแผลยาวนะครับ
แล้วก็ที่มือและแขนก็มีรอยเป็นริ้วและที่หน้ามีเลือดติดอยู่
ซึ่งอยู่ในน้ำสามวันไม่น่าจะมีเลือดติดอยู่แล้วนะฮะ
ก็ต้องดูว่าตำรวจจะพิสูจน์ว่าอย่างไร
แม่บอกพอเห็นศพแม่ก็ใจสลายเหมือนกัน
แต่ก็ขอบคุณหลายคนที่ส่งกำลังใจมา
แล้วก็แม่ก็จะดูแลตัวเองด้วยนะครับ
นี่คือล่าสุดที่แม่ให้สัมภาษณ์มานะครับ
ส่วนคุณเอสุปชัยได้ส่งเลขาติดต่อมา
บอกว่าจะจัดงานศพให้แตงโมทั้งหมดและออกค่าใช้จ่ายต่างให้ทั้งหมดนะครับ
พร้อมกับบอกกับคุณแม่อีกว่าจะดำเนินการจัดงานให้ดีที่สุดและสวยที่สุด
คุณเอสุภาชัยได้โพสต์เหมือนกันนะ
โพสต์ถึงแตงโมบอกว่าแตงโมไปอยู่ในสวรรค์นะลูกนะ
คุณเอเขาเรียกคุณแตงโมว่าลูกนะครับ
คุณเอกบอกว่าไม่ได้ไปช่วยอะไรเลยในช่วงนี้
ในช่วงการหาร่างของน้องแตงโมเนี่ย
เพราะคุณเอต้องกักตัวจากเรื่องของโควิดสิบเก้า
ครับและอย่างที่ทราบกันดีว่าบนเรือลำนั้นที่คุณโมอยู่มีทั้งหมดหกคน
ผู้หญิงสามผู้ชายสามรวมคุณโมด้วย
เมื่อวานนี้ผู้ชายสามคนที่อยู่บนเรือเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพเมืองนนทบุรี
แล้วสองในสามเจอหมายจับไปสามข้อหาด้วยกัน
มาดูกันหน่อยแต่ว่าก่อนจะออกหมายจับเนี่ยประมาณสักสี่โมงเย็นคุณผู้ชมนะ
โมงเย็นตอนนั้นร่างของคุณโมเจอแล้ว
แล้วก็นำร่างไปส่งที่สถาบันนิติ
ชโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะฮะ
แล้วก็มีผู้ชายสามคนเดินทางไปหาตำรวจคือนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าไฮโซปอร์
พร้อมกับในจ๊อปนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรณ์แล้วก็นายโรเบิร์ตภัยบูลศรีกาญจนานันท์
เขานั่งรถตู้เล็กซัสสีดำป้ายแดงไปหาตำรวจสพเมืองนนทบุรี
แล้วก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
จากนั้นตำรวจนำตัวไฮโซปอลกลับไปขึ้นรถตู้คันเดิม
แล้วนำไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เพื่อไปหาสารเสพติดในร่างกายนี่จังหวัดนี้ตำรวจพาไป
ไปหาสารเสพติดโดยไม่ยอมตอบคำถามผู้สื่อข่าว

กระทั่งหนึ่งทุ่มทนายความของไฮโซปอลได้เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
เพื่อไปดูสำนวนคดีแล้วก็เตรียมยื่นขอประกันตัว
โดยในช่วงนี้ต้องยอมรับว่ากระแสข่าวที่ออกมาว่าเนี่ย
สารจังหวัดนนทบุรีมีการออกหมายจับผู้ต้องหาคดีนี้แล้ว

ต่อมาเนี่ยพลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีออกมาบอกว่า

ดำเนินคดีกับไฮโซปอลนะฮะ
ก็คือนายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของเรือ
อีกหนึ่งคนคือนายภัยบูลตรีกาญจนานันต์หรือว่าโรเบิร์ต

ทั้งสองคนโดนสามข้อหาแล้วก็จะมีการขยายผลต่อ
ในประเด็นที่ยังคงน่าสงสัยกันอยู่
ไปฟังเสียงของผู้การจังหวัดนนทบุรีครับ
จำนวนสองฉบับ นะครับ โดยออกหมายจับนายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ หรือนายปอ
แล้วก็ออกหมายจับนายไพบูลย์ ตีกาญจนานันท์หรือนาย เบิร์ด
ในข้อหา กระทำการโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ร่วมกันใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ
แล้วก็เป็นผู้ทำการในเรือ คือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นในเรือนะครับ
โดยที่ไม่ได้อนุญาตเรายังทำการสืบสวน สอบสวนไปเรื่อยๆนะครับ
เพื่อที่จะหาความจริงนะครับในประเด็นต่างเลย
ที่ปรากฏอยู่ในโซเชียล ปรากฏอยู่ในในเรื่องที่ผู้สื่อข่าวต้องการทราบนะครับ
อันนี้เป็นข้อหาในเบื้องต้นก่อนนะครับต้องรอสอบสวนก่อน
ถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมเดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าความผิดที่ปรากฏชัดตอนนี้
มันก็มีเรื่องของพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทย
เช่นใบอนุญาตใช้เรือผู้ควบคุมเรือ
ไม่ให้ผู้โดยสารสวมเสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัย
เพราะเราชัดเจนแล้วว่าคุณตังโมไม่ได้สวมเสื้อชูชีพ

แล้วก็ไม่ได้มีการเตือนให้ผู้โดยสารไม่ให้ไปอยู่ในบริเวณท้ายเรือ

คือทั้งหมดต้องรอกรมเจ้าท่าอีกทีหนึ่งเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ
แล้วก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนข้อหาประมาทจนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อเก่าหา
ก็ต้องสอบส่วนแล้วก็หารักฐานเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ
เอาละเรื่องนี้นะคะมีหลายมิติที่ต้องติดตาม
แล้วก็มีอีกหลายปมที่รอการคลี่คลาย

รอหนึ่งเรื่องของคดีที่ถูกออกหมายจับ
สองเรื่องของผลชนะสูตรอย่างละเอียดด้วย
สาม เรื่องของสารเสพติดเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์อะไรต่างนานาเหล่านี้
มันจะออกมาสัก สามถึงเจ็ด วันด้วยนะครับ